ไปดูต่อกันที่ศิลปินมากความสามารถคนนี้ค่ะเก่งทัชยะนั่นเองนะคะ

ต้องเรียกเขาว่าท่านผู้บริหารนะจ๊ะ
เพราะว่าผ่านตัวเองมาเป็นเจ้าของค่ายเองเลยดีกว่าค่ะ
ก็ยังคงจุดเด่นด้วยการนำเอาเอกลักษณ์ความเป็นไทยมารวมไว้ในเพลงได้อย่างลงตัวนะฮะ
ผลงานแต่ละเพลงเนี่ยยังได้แบงค์จินดานัยค่ะ
และนอกจากนี้ค่ะเก่งเองก็ได้เผยถึงลุคที่ดูเปลี่ยนไป
เนื่องจากสังเกตไหมคุณรอยยิ้มของเขาเปลี่ยนไปนะถอดเขี้ยวคู่ใจออกไปแล้วค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวก็เชื่อว่าเป็นการฟาดเคราะห์
หลังจากที่เขี้ยวเขาเนี่ยหักคาปากก่อนหน้านี้เก่งเขาทำเขี้ยวมาไง

ส่วนเรื่องหัวใจหลังจากถูกเมาส์ว่าเปิดตัวหนุ่มข้างกายเจ้าตัวนะคะ

เผยมุมมองความรักด้วยว่าเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นจะต้องจำกัดเพศค่ะ
ก็ยังเป็นน้องที่ตามข่าวนะเป็นน้องที่ที่เราสนิทกันแล้วก็ เราต้องทำงานด้วยกันครับ
พอคนเห็นว่า บ่อยก็คนก็จะเข้าใจว่าสนิทแบบมาก
ถึงมากอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงก็คือก็เป็นพี่น้องที่ร่วมงานกัน
ใช่ไม่ใช่ไม่รู้มันเป็นเรื่องของอนาคต
แต่ปัจจุบันยังโฟกัสเรื่องงานอยู่
แล้วก็ ถ้าเกิดใครเข้ามาเราก็พร้อมที่จะคุยหรือว่าศึกษา

ถ้าคุณมองความรักเป็นเรื่องสวยงาม
ไม่ต้องไปจำกัดมันหรอกว่าคืออะไร
ถ้าเกิดคนที่ใช่คลิกกัน
ผมว่านั่นก็คงเป็นคำตอบแล้วว่าเออนั่นคือคู่ชีวิตของเรา
อืมจริงนะความรักเป็นสิ่งสวยงามเสมอทุกเพศทุกวัยนะจ๊ะ